ประมาณ สอง เดือนแล้วนะครับคุณผู้ชมตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ฆ่าโหด ฝังศพแอม
ในพื้นที่เขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นตำรวจก็ติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาได้
มาเป็นแก๊งเลยแล้วก็นำตัวไปฝากขัง
สำหรับสามสาวก็คือเปรี้ยวเอิญแจ้จะครบกำหนดฝากขังผลัดที่ห้า
ส่วนเบนส์แล้วก็นายวศินก่อนหน้านี้เนี่ยครบกำหนดฝากขังผลัดที่หก
ทีนี้ในแง่ของสำนวนคดีตอนนี้ตำรวจบอกว่ามีความรัดกลุ่มครับ
และเตรียมจะส่งต่อให้กับอัยการแล้วพลตำรวจตรีพรหมณัฐเขตหามคำไพ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่นพูดถึงความคืบหน้าการสรุปสำนวนคดีฆาตกรรม
รวม ห้า คนนะครับ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยถูกควบคุมตัวที่เรือนจำกลางขอนแก่น
และที่ทันทสถานบำบัดพิเศษขอนแก่นตามการพิจารณาฝากขังของศาล
นางสาวจิดารัตน์พรหมคุณหรือว่าเบนซ์และนายวศินนามพรหมเข้าสู่การฝากขังผลัดที่ หก
ส่วนผู้ต้องหาอีกสามคนก็คือนางสาวปริยนุษนนวัญชัยหรือเปรี้ยว
นางสาวกวินตาราชดาหรือเอิญและนางสาวอภิวัลสัตยบัณฑิตหรือแจ้
ครบกำหนดฝากขังผลัดที่ห้าในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้นะครับ
ซึ่งพนักงานสอบสวนก็จะยื่นคำร้องต่อศาลจังหวัดขอนแก่นเพื่อฝากขังต่อไป
ขณะที่สำนวนการสอบสวนเอาผิดกับผู้ต้องหาตามที่ชุดพนักงานสอบสวน
เพื่อปิดบังการตายหรือเหตุแห่งการตายปล้นทรัพย์หรือรับของโจร
และฆ่าผู้อื่นโดยมีการเตรียมการและไตรตรองไว้ก่อนนั้น
มีเพียงนางสาวเบ้นนะครับที่ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ส่วนอีกสี่คนรับสารภาพตลอดทุกข้อกล่าวหาครับ
ตอนนี้ได้สรุปผลการตรวจพิสูจน์หลักฐานต่างเรียบร้อยแล้ว
ตำรวจบอกว่าสามารถส่งให้อายการได้ช่วงต้นเดือนสิงหาคมนี้
ซึ่งก็เป็นไปตามระยะเวลาที่กำหนด
ผู้บังคับการตำรวจภูทรบอกต่อไปนะครับ
แม้ว่าผู้ต้องหาจะปฏิเสธในชั้นศาลแต่ด้วยพยานหลักฐาน
สำนวนการสอบสวนและผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์
จะเป็นหลักฐานสำคัญและเอาผิดกับผู้ต้องหาทั้งหมดได้
ส่วนกรณีที่เบ้นปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
และตำรวจไม่คัดค้านการประกันตัว
สามารถจะขอยื่นประกันในชั้นศาลได้
แต่จะได้รับการพิจารณาปล่อยตัวหรือไม่
ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของศาลเท่านั้นนะครับ